ไม่ใช่ว่าเออตัวเองดังแล้วพอไปเจอคนดังเนี่ย
เวลาที่เขาชอบเขาก็เก็บทรงไม่อยู่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
มาเริ่มกันที่สาวสวยสุดฮอตนาทีนี้
พศนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอแล้ว
เวทีระดับประเทศมาแล้วผ่านเวทีร้องเพลงมาแล้ว
แต่พอเจอดาราท่านหนึ่งอุ้ยทำไม
ทำไมเสียอาการได้ขนาดนี้
ดาราคนที่เราพูดถึงไม่ใช่ใครที่ไหนคุณผู้ชม
น้องต่อธนภพคือหล่อมาก
แล้วอิงฟ้านี่นะคะเขาก็ออกอาการบอกว่า

อบมากเขาบอกว่าขอลงรูปเลยให้รู้ว่า
โลกเนี่ยเอียงไปทางต่อขอซบหน่อยค่ะ
พร้อมกับโพสต์ในไอจีด้วยนะคะบอกว่าชีวิตติ่งอย่างเราคอมพลีตแล้วนะ
อยากจะร้องไห้อยากให้เขารู้จังเลยว่าฉันรักเขามากเลย
แล้วก็ลงรูปตัวเองมือจีบมือหงิกมืองอ
คุณผู้ชมดูสิคือแบบมันตื่นเต้นคุณผู้ชมลองซูมมือดูแบบมันเก็บอาการไม่อยู่จริงนะคะ
ส่วนทางด้านต่อธนภพเองก็เข้ามาคอมเมนต์บอกเหมือนกันว่าไว้เจอกันฮะ
ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าน้องอิงฟ้าจะฟินขนาดไหน
เดี๋ยวเราไปดูจังหวะที่น้องอิงฟ้าเสียอาการกันหน่อยจ้า
の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって。 โอ้โห เอ อ ก็ฉันรักเขา อะมันเก็บ อาการ ไม่อยู่เออเออก็คิมิ โนโตะไปเลย
ใช่เหมือนหนุ่มคนนี้เลยคุณผู้ชมพระเอกหนุ่มโก้วสินกับน้องสาวคนสนิทพิ้งพลอย
คู่นี้เขาแกล้งกันได้แกล้งกันดีแต่มีสาวคนหนึ่งที่ทำเอาโก้วสินถึงกับก้าวขาไม่ออกค่ะ
สาวคนนั้นก็คือน้องแอลลี่นิติพลนั่นเองจ้า

ไม่ใช่แค่หนุ่มโก้หรอกหนุ่มหลายคนเห็นแอลลี่ก็โอ้โหไปไม่เป็นเหมือนกัน
คือคู่นี้เนี่ยเขามีโอกาสได้เจอกันในงานอีเวนต์ที่น้องแอลลี่เนี่ยต้องโชว์ร้องเพลง
สงสัยว่ามันคงจะเพราะแบบจับจิตจับใจอะเนาะ
หนุ่มโก้ก็เลยมีอาการเซขึ้นเวทีแทบไม่ไหวกันเลยทีเดียว

ค่ะ ตายตายตายเจออย่างนี้โกวสินตายแล้วแอลลี่ damage น้องจะรุนแรงเกินไปแล้วนะครับขอบคุณทีมงานช่วยพยุงขึ้นมา สุดยอดมากครับขอเสียงปรบมือได้อีกครั้งให้แอลลี่นะ

แต่เจอจริงน้องแอลลี่เนี่ยน่ารักมากเลยนะ

ต่อกันดีกว่าปิดท้ายด้วยผู้จัดหนิงปณิตาที่คว้าหนุ่มมิวสุภสิทธิ์นะคะมาเป็นนักแสดงรับเชิญในละครเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะ
ผู้จัดคนเก่งพี่หนิงของเราเนี่ยดูเหมือนว่าจะเอาใจใส่นักแสดงรับเชิญคนนี้เป็นพิเศษพิเศษนะคะพี่
ทั้งการถ่ายรูปค่ะโพสต์ลงอินสตาแกรมทั้งเป็นห่วงเป็นใยหนุ่มมิว
ถามถ่ายว่ากลับจากเกาหลีหรือยังโอ้สงสัยคิดถึง
เพราะตอนนี้ค่ะพี่หนิงก็คิดถึงแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยหนุ่มมิวยังไม่บินเลยคุณผู้ชมค่ะ
คิดเอาแล้วกันว่าเป็นปลื้มนักแสดงคนนี้ขนาดไหนคือเขายังไม่ได้ไปไหนเลยขนาดยังไม่ไปไหนเลย
ยังบอกว่าคิดถึงแล้วใจเย็นนะพี่หนิงนะโอ้น่าเอ็นดู
แต่พี่หนิงเขาดูแลนักแสดงในกองเขาดีทุกคนนะคะไม่ได้แค่ร่วมงานกันในกองนะ
แต่ว่ายังไปเที่ยวไปแฮงเอาท์กันด้านนอกด้วยอะไรแบบนี้ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะ